ตัวเองทำอะไรอยู่อะ ฮะ เล่นเกมเหรอ?

ตัวเองจำได้ไหมที่เขาบอกว่าตัวเองหน้าเหมือนใครอะ
เขาจำได้แล้วแต่งหน้าเหมือนอะไร

ไฟเราแงน
แฟนเราไงแต่

ตัวเองแค่นี้ก่อนนะแบตเขาจะหมดอะ

เขาวางจริงๆแล้วนะแตง

ตัวเองถ้าตัวเองไม่วางอะหัวใจเขาจะเป็นรูนะ
รู้เยอะบ้า love you ไง

ไปเถอะ

ของใครฮะนี่ของเจ๊เขาเนี่ย
ของใครไม่รู้ก็เห็นวางอยู่ก็ยืม

ตกลงคือเข้ามาในร้านไม่ได้ซื้อของด้วย

หนูจะมาซื้อของ
เอ้าซื้อก็ซื้อดิไม่ได้ มาคุยกับแฟนน่ะเออ
มันรู้เยิบรู้เยิบอะไรของมึงอะ เออ

เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เจ๊กลับมาก่อนเลย
เดี๋ยวเปิดไปดูไปเห็นคลิปฉันกับเจ๊เข้า
เอาจะซื้ออะไรก็รีบซื้อแล้วก็ รีบไป เออ

โอ้โห เอาแบตหมดแล้วนี่
เฮ้ย ฮัลโหล

เองตาเอง ดิ

ไม บ้าเอ้ยคุยกับมันดิ
เออ แบตหมด
หลอนปะเนี่ยจะคุยเนี่ยไม่เล่น ไปดู อ้าว

น้าหลอดไฟที่ห้องหนูเสีย

ไม่ใช่ปัญหาหลอดไฟเสียไม่ต้องหรอก

ย้ายอยู่ในห้องสว่างทั้งห้อง
แอล อี ดี นะ หลอดไฟ

เอาเก้าอี้ขึ้นไปเอาหลอดไฟลงมา

เอางี้ดีกว่า น้าว่างป่ะ

ฟันไม่ใช่บันไดมึงบ้าเปล่าโอ้โห

เอาด้วยงานกินเจเห็นโชว์ใหญ่เลย ไม่ใช่

เออเก้าอี้ เก้าอี้

เวลาหงายหลังไงมีพลักพิงด้วย
จะบ้าหรือไงอะ เขาไม่ได้เอาไปนั่ง เขาจะไปยืน ทำไมอะ เอ้า
จะเอาที่พิงไปทำไมอะงั้นมันแพง
ของพี่เนี่ยถูกกว่าเนี่ย ตัว ตัวอะไร

ต้องซิ่งกี่ตัวถึงได้รถ อะไรนะอีกแล้ว อะไรนะ

ที่ถามคนอื่นมีแต่เรื่องดีๆ
ที่ถามกูเนี่ยมีแต่คุกมาให้ทั้งนั้นเลย

ระเบิด ซื้อกี่ตัวถึงได้ member อะ
จ้ะ เก้าอี้ดีไหมนะของพี่ถูกกว่า

พี่นี่ไง ของพี่ เดี๋ยวพี่ตามไปเปลี่ยนให้ด้วย ของพี่นี่หลอดเกลียวก็ของน้า ของน้าถูกสุด ของพี่ดีกว่า
เปลี่ยนได้ เรียวอย่างนี้เลยเหรอ น้ำน้ำแบบไหน อ่า แบบนี้แบบกลม ของพี่
ทรงเตี้ย แล้วเก้าอี้สามตัวเนี่ยแบบไหนราคา